คุณผู้ชมฮะเหตุนี้มันน่าจะมีความคืบหน้าแหละนะครับ
เพราะว่ามีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดออกมานะฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือหน่วยงานที่ดูแลเด็กเนี่ย
เขาเข้าไปพูดคุยกับน้องสตาร์เนี่ยน้องสตาร์จำได้ไหมฮะ
เด็กชายที่คุณแม่เขาอ้างว่าน้องเนี่ย
ถูกคนคนหนึ่งพาออกไปจากบ้านกลางดึกกลางดื่น
แล้วไปทำร้ายร่างกายแบบนี้หลังลายหน้าตาเนี่ย
ถูกเหมือนไฟจี้เหมือนบุหรี่จี้นะฮะ
เราเสนอเหตุการณ์ครั้งนี้ไปแล้วนะครับ
แต่ว่ายังหาคนทำอยู่นะนะฮะ
ความคืบหน้าวันนี้นะฮะจากรถต้องสงสัยที่เราเคยนำเสนอไป
ว่าพบรถต้องสงสัยเป็นรถซูเมอร์เอ็กซ์สีดำ

ล่าสุดวันนี้จากข้อมูลของทางตำรวจชุดสืบสวน
สพสิงหานครค่อนข้างออกมาชัดเจนแล้วนะครับ
หลังสืบสวนทราบว่ารถต้องสงสัยคันนี้คือ
เจ้าของรถนะคุณนะเป็นวัยรุ่นรายหนึ่ง
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับนายดูสิตอยู่ไม่ไกลกันครับ
คุณผู้ชมฮะย้อนหน่อยย้อนกลับไปดูคลิปวงจรปิดกันอีกหน่อยฮะ
เราไล่ไทม์ไลน์ให้ดูว่าตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่สี่สิบเอ็ดนาที
กล้องวงจรปิดหลายมุมจับภาพชายต้องสงสัย
ขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวผ่านเส้นทางที่เกิดเหตุ
หลายช่วงติดต่อกันนะครับ
กระทั่งตีสี่ห้าสิบสองนาทีนะฮะห่างจากช่วงเวลาแรกสักประมาณเก้านาที
จะเป็นช่วงขากลับครับหลังจากที่น่าจะปล่อยเด็กลงจากรถแล้ว
ก่อนจะขี่รถผ่านสวนสาธารณะจุดที่มีพลเมืองดีไปพบตัวเด็ก
แล้วก็ขี่มุ่งหน้าผ่านไปที่บ้านของตัวเองนะครับ
ทีมข่าวจึงไปสังเกตการบริเวณบ้านของบุคคลต้องสงสัยรายนี้
พบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวถูกจอดอยู่ที่เดิม
ตรงตามข้อมูลของทางตำรวจเป๊ะเลยครับ
ขณะเดียวกันพบว่ามีบุคคลอยู่ภายในบ้านตามปกตินะ
ทราบว่าเจ้าของรถยังใช้ชีวิตออกไปทำงานตามปกติ
อกจากนี้ยังทราบข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุในคืนนั้น
หลายคนสังเกตว่าชายต้องสงสัยรายนี้
มีการเปลี่ยนรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนสพสิงหานคร
มีการนำกำลังเข้าไปเชิญตัวชายต้องสงสัยดังกล่าวที่บ้านหลังนี้
แต่ปรากฏว่าไม่พบตัวใครแล้วนะฮะ

ซึ่งทราบจากข้อมูลพบว่าเขาได้ออกไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ห่างจากบ้านประมาณห้ากิโลเมตร
ระหว่างเจ้าหน้าที่แจ้งรายละเอียดให้กับทางโรงงานไม่นานนะครับ
ก็พบตัวชายผู้ต้องสงสัยวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้
เจ้าตัวก็ไม่มีทีท่าขัดขืนครับ
ยินดีขึ้นรถไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่โดยดีนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยเข้าห้องสืบสวนทันที
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานทางญาติเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ซึ่งขณะนั้นญาติก็ยังตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
กับลูกชายของตัวเองนะครับ
ประกอบกับเจ้าหน้าที่ได้มีการยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคันดังกล่าว
แล้วก็ลายนิ้วมือแฝงเพื่อขยายผลเพิ่มเติม

ตำรวจพยายามเค้นสอบสวนชายผู้ต้องสงสัยรายนี้

และยังมีการอ้างว่าแม่เด็กนี่แหละฮะเป็นคนอุ้มลูกออกมาเองครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะด้านแม่ของเด็กแม่ของน้องสตาร์
เปิดใจกับทีมข่าวยอมรับว่ารู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก
เพราะว่าถ้าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุจริง
ถือว่าเป็นคนใกล้ตัวและไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับ
แม่บอกว่ามักจะว่าจ้างผู้ชายคนนี้
ให้ไปรับส่งลูกที่โรงเรียนอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
จ่ายค่าจ้างด้วยนะวันละหกสิบบาทครับ
ถามว่าน้องสตาร์ลูกชายแม่
เคยไปกับชายต้องสงสัยคนนี้หรือไม่
แม่บอกว่าเคยสิเคยนั่งรถไปด้วยกันแต่ไปครั้งเดียว
ยืนยันว่าไม่ได้มีความสนิทสนมกันในเชิงชู้สาว
เพราะผู้ต้องสงสัยเรียกเธอว่าน้านับถือเหมือนญาติผู้ใหญ่
แม่บอกว่าอยากจะรู้ความจริงว่าใช่ตัวเขาหรือเปล่า

สงสารเรานะเวลาเราไปซักผ้าบ้านเขาซัก
โหดมากก็เลยถามว่าแล้วทำทำไม

บาดแผลทุกอย่างของน้องเนี่ยมันโหดเกิน

ถ้าแม่เห็นแล้วมันทรมานบางทีน้องหลับอยู่เนี่ย
แม่นึกว่าทำไมน้องหลับอย่างนี้ยังอุ้มน้องไปทำอีก
ว่าแม่ไปทำร้ายแล้วส่งต่อให้พาริสนำไปทิ้งหรือเปล่า

และอย่างฟาซิสนั้นมารับมารับพี่เขาที่นี่อาทิตย์เดียว

แต่ก่อนแม่สงสัยแต่นายสิทธิ์หรือว่านายดูสิตจำได้ไหมฮะ
จนถึงตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ยังสอบปากคำ
ผู้ต้องสงสัยเป็นเวลานานกว่า สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
แต่ผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธอยู่ว่าไม่เกี่ยวข้อง
กับการอุ้มเด็กอุ้มน้องสตาร์หรือว่าทำร้ายน้องสตาร์แต่อย่างใดนะครับ
ก็อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดต่อไปฮะ
ส่วนนักสังคมวิทยาเขาก็ไปนะคุณนะ
ไปหาคุณแม่กับน้องสตาร์เขาก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ถ้าคุณแม่เป็นคนลงโทษน้องสตาร์เองหรือเป็นคนทำร้ายเนี่ย
น้องสตาร์จะมีอาการกลัวแต่นี่น้องสตาร์กับแม่เนี่ยผูกพันกันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกไปคุยเขาก็ให้การภาคเศษ

เขาขี่ผ่านตามภาพในกล้องวงจรปิดจริง
แต่เขาไม่ได้อุ้มเด็กไปทำร้าย